ช่วงนี้พาไปที่ปั๊มแก๊สนะครับที่จังหวัดสมุทรประการนะครับ
ก็มีคนขับแท็กซี่เขาก็ขับรถเข้าไปเติมแก๊สตามปกติ ก็เรื่องปกติ
ระหว่างที่รอจ่ายเงินอยู่มันระเบิดขึ้นมาคุณผู้ชม
แหลกทั้งรถแหลกทั้งปั๊มและคนนี่เลือดอาบเลยครับ โอ้โห
แล้วก็มีคนเห็นเหตุการณ์เขาก็ไปถ่ายภาพเข้าไปช่วยดูรถสิฮะ
ไม่เหลือสภาพของรถแท็กซี่เลยคุณผู้ชมนะครับ
สภาพที่เห็นเนี่ยเป็นรถแท็กซี่สีเหลือง แล้วก็ปั๊มก็พังแหลกยับแบบนี้
ในซอยวัดศรีวารีน้อยตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรประการ
ทำให้มีคนเจ็บก็คือคนขับรถแท็กซี่คันนี้มีแคชเชียร์แล้วก็พนักงานเติมแก๊สด้วย
ทั้งหมดเจ็บสาหัสเลยนะครับก็มีการเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลบางนาสอง
แล้วก็มีแท็กซี่เขียวเหลืองอีกคันที่จอดอยู่ก็พังเสียหายไปด้วย
จากการไปสอบถามคนเห็นเหตุการณ์ก็คือคนขับแท็กซี่อีกคันหนึ่ง
คือในมาตรโพธาอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับบอกว่า เหตุเกิดเนี่ยนะก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาได้ขับรถมาเพื่อเติมแก๊ส
ขณะขับผ่านตู้ที่ที่เกิดเหตุเนี่ยเห็นชายคนหนึ่งซึ่งเป็นคนขับแท็กซี่
คันที่เกิดเหตุเปิดประตูลงจากรถคาดว่าเป็นการลงไปเพื่อจ่ายเงินค่าแก๊ส
โดยมีผู้หญิงเป็นหญิงสาวพนักงานของปั๊ม
นะฮะยืนอยู่ที่บริเวณหน้าตู้จ่ายนะครับอยู่อยู่เนี่ยถังบรรจุ
แก๊สนะฮะมันก็ เกิดระเบิดขึ้นมาเสียงดังมากนะครับแบบ
ตู้มเลยนะฮะ ดังสนั่นจนทุกคนในนั้นหูอื้อหมดเลยกระจก
ของรถเขาด้านข้างซ้ายก็แตกกระจายทั้งสองบาน สิ้นเสียง
ระเบิดเห็นแท็กซี่คันนั้นโอ้โหคือแท็กซี่มันฉีกอะด้าน
บนหลังคามันฉีกออกไปเลยครับแหลกทั้งคันส่วนตัวเขาเอง
ก็ต้องรีบปิดประตูรีบเปิดประตูแล้วก็วิ่งออกไปข้าง
ต้นก็การพื้นที่นี้เป็นพื้นที่อันตรายแล้วก็ประสานทางด้าน
ของเจ้าหน้าที่วิทยาการเข้าไปเก็บหลักฐานที่เกิดเหตุเพื่อหา
สาเหตุในการเกิดการระเบิดครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วย

แต่ก็เบื้องต้นก็ทำให้มีคนบาดเจ็บสาหัสถึงสามคนด้วยกันนะครับ